ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นผัวเมียกันมาก็หลายปีนะ

ปรากฏว่าผัวเนี่ยเป็นทหารอยู่บ้านพักทหารที่ปราจีนนะ

แล้วคิดดูสิจากอ่างทองกะไปเซอร์ไพรส์ผัวที่บ้านพักทหาร
พอไปถึงกะไปเซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์กลับแบบนี้ค่ะ

มาอยู่บ้านสามีได้ไงคะ ฮะ
สิทธิ์อะไรมาตบกู ฮะ มึงมีสิทธิ์อะไรมาตบกู โอ้โห

ไปถึงจะไปเซอร์ไพรส์ผัวโดนผัวตบ

นี้เนี่ยเธอเนี่ยนะอายุยี่สิบหกปี
จะไปหาสามีที่เป็นทหารยศสิบโท
ที่บ้านพักในค่ายทหารจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
แล้วจู่จากรองเท้าแล้วค่ะคุณบุ๊คคุณขวัญ

แล้วพออ้าวแพนกล้องขึ้นมาเจอหน้าผู้หญิงแบบนี้

ทำไมเปิดประตูออกมาจากห้องของสามีฉัน
แล้วหลังจากนั้นโอ้โหกลายเป็นโดนสามีตบหน้าโดนทำร้ายอะค่ะ

ตอนที่ตัวผู้ชายออกมาแล้วก็ตบหน้าทำร้ายภรรยาตัวเองนะฮะ
นักข่าวของเรานะได้คุยกับฝั่งเมียนะผู้หญิงคนนี้วัยยี่สิบหกปี
เธอเล่าให้ฟังว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีนะ
มีลูกด้วยกันเป็นลูกสาวสองคนค่ะ
เธอแล้วก็ครอบครัวอยู่ที่อ่างทอง
ครอบครัวสามีจริงก็อยู่อ่างทอง
แต่ตัวสามีไปพักอยู่ในบ้านพักในค่ายทหาร
แล้วหลังจากที่เธอเจอตบเจอเหตุการณ์แบบนี้
นี่ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองปราจีนบุรีเอาไว้แล้วนะ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นมาสามสิบมิถุนา
แล้ววันเดียวกันนั่นแหละตัวเธอกลับมาบ้านที่อ่างทอง
เธอก็มาหาแม่ของเธอแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนที่อยู่ที่บ้านนี้

ใช่ปรากฏว่าครอบครัวฝั่งสามีที่อยู่ที่อ่างทองนี่แหละ
โทรมานะจะให้เธอไปเคลียร์
เธอบอกว่าเดี๋ยวต้องออกไปธุระเธอไม่ไปเคลียร์หรอก

พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องไปฟ้องผู้บังคับบัญชาของสามีใช่ไหม

ปรากฏสงสัยฝั่งครอบครัวของสามี
คิดว่าไปทำลายอนาคตของลูกชายเขา
ใช่ไม่พอใจสิบุกมาหาถึงที่บ้านของเธอค่ะ

ฝั่งพ่อผัวน่ะปรีเข้ามาทำร้ายร่างกาย

แล้วกล้องวงจรปิดในบ้านจริงมีด้วยนะ
กลายเป็นว่าไปทำลายกล้องวงจรปิดในบ้าน
แล้วดูข้าวของในบ้านสิคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชม
พังเสียหายไปหมดเลยลองฟังเธอหน่อยค่ะ
จากที่ได้ไปแจ้งความที่เขาทำร้ายแม่แล้ว
เขาได้พาพี่ชายมาปลาหินปลาไม้ใส่ที่บ้าน
แล้วก็ตะโกนขู่ฆ่าขู่ฆ่าปาดคอ
แล้วก็เผาบ้านแล้วก็ทำลายทรัพย์สินหน้าบ้านนะคะ
รอบที่โดนผัวตบที่บ้านพักในค่ายทหาร
ไปแจ้งความที่สพเมืองปลาจีนบุรีถูกไหมว่าโดนตบ
ส่วนเนี่ยที่บ้านเธอที่อ่างทองเนี่ยเธอเจอแบบนี้
เธอก็ไปแจ้งที่สพเมืองอ่างทองเหมือนกันนะคะ
เมื่อวันที่สามสิบมิถุนาที่ผ่านมา
วันนี้เลยนักข่าวของเราไปที่บ้านของเธออีกรอบหนึ่ง
ถามว่าเจอตัวเธอไหมไม่เจอนะ
แต่นี่เสื้อม่วงที่หันหลังอยู่
ก็คือเจอคุณแม่ของเธอก็มีศักดิ์เป็นแม่ยายนั่นแหละค่ะ
เล่าให้ฟังว่าลูกสาวนอนอยู่ในบ้าน
และเรื่องทั้งหมดทางฝั่งตัวคุณแม่หรือว่าแม่ยาย
ไม่อยากให้ข้อมูลแล้วเพราะคุยกับทนายไว้

เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับรูปคดีนะคะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยนะก็โดนชกหน้าเขาแล้ว
ใช่แล้วแม่ก็บอกว่าที่แม่โดนชกหน้า

ลงบันทึกประจำวันอะไรไว้เสร็จหมดแล้วนะคะ
ส่วนตำรวจเดี๋ยวจะต้องเรียกทางฝั่งสามี

มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

มันเป็นเรื่องของวินัยทหารเขาเหมือนกัน